คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ศิลปินแห่งชาติแม่ผ่องศรีวรนุชนะคะ
เป็นอีกหนึ่งท่านค่ะที่ชอบทำบุญ
ส่วนช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยจะรับงานเยอะเหตุก็เพราะว่า
ตอนนี้เนี่ยอายุอนามก็ปลาไปแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ

เวลาจะเดินทางไปไหนไกลเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบาก
อีกอย่างตอนนี้ได้หันหน้าเข้าสู่สายบุญเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ซึ่งหากเป็นงานร้องเพลงเกี่ยวกับสายบุญก็ยินดีรับหมดค่ะ คอนเสิร์ตไม่ค่อยได้ไปแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้แม่จะเดินสายบุญแต่ถ้าหากก็เป็นงานบุญงานกุศลงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่แม่ไปให้ค่ะแม่ได้รับเงินเดือนศิลปินแห่งชาติมา ยี่สิบแปด ปีแล้วแม่ไม่ได้นำเงิน
ตรงนี้มาใช้แม่ตั้งเป็นกองทุนบำเพ็ญประโยชน์เพื่อการกุศลตอบแทนแผ่นดินที่แม่เกิด